มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งบ้างค่ะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
มีผู้ชายอายุหกสิบกว่าปีและเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้าง
และเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน
อาจจะเกิดจากโรคประจำตัวแล้วตัวผู้ตายเนี่ยไม่ได้รับการรักษา

ตำรวจภูทรไซน้อยก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
มีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านร้าง
บ้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนเรียบคลองตาชม
ที่อำเภอที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็มีการประสานแพทย์ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปพบศพของนายเฉลียวผิวผ่องอายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ในมุ้งที่เซ็นเซอร์อยู่นั่นแหละค่ะ
คือสภาพศพเปลือยกายเลยนะ
แล้วไปตรวจดูไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่เจอแผลอะไรตามเนื้อตามตัว
แล้วในที่เกิดเหตุก็ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้

แต่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่านายเฉลียวเนี่ยเขาเคยเป็นรอปภ.
แล้วเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานายเฉลียวร่างกายเริ่มซุดโทรม
เริ่มอ่อนแอลงเพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายโรค
ให้ไปหาหมอก็ไม่ยอมไปหาหมอเพื่อตรวจรักษา
แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานคือนอนอยู่ที่บ้านร้างหลังนี้นี่แหละค่ะ
มีเพื่อนสนิทเนี่ยเอาข้าวมาให้วันนั้นก็เหมือนกัน
เอาข้าวมาให้แต่พอเรียกจะให้กินข้าว
ปรากฏว่าไม่มีลมหายใจแล้ว
ทีนี้เพื่อนสนิทก็ตกใจค่ะวิ่งออกมาแล้วก็รีบไปบอกญาติญาติ
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าสาเหตุเนี่ย
น่าจะเกิดจากอาการป่วยโรคประจำตัวกำเริบจนหมดสติ
แล้วไม่มีคนมาช่วยเหลือทำให้เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็ได้ให้กู้ภัยส่งศพไปให้แพทย์ชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ